กลับกลับกลับมาแล้วมากินอาหารแล้วมัวแต่เดินเล่นวนกันอยู่นั่นแหละจะได้กินไหมเนี่ย
เตรียมไว้ให้แล้วล่ะเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
พายุฤดูร้อนผ่านไประยะเวลาช่วงนี้ก็อุณหภูมิของประเทศไทยก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยนะคะ
แต่จะมีพื้นที่ไหนที่มีโอกาสเกิดฝนกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
ดูแผนที่อากาศนะคะใครที่ติดตามเป็นประจำจะพอเข้าใจนะคะว่าตัว แอล เนี่ยคือหย่อมความร้อนตอนนี้เคลื่อนออกไปจากประเทศไทยแล้ว
ขณะที่มีเส้นความเย็นคือพันสิบสองสิบสี่เนี่ยคือเส้นความเย็นมันก็ค่อยเคลื่อนหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทำให้สภาพอากาศช่วงนี้แปรปรวนแต่สิ่งที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดฝนก็คือลมค่ะตอนนี้มีลมใต้นะคะแล้วก็ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
โดยเฉพาะทะเลอ่าวไทยช่วงนี้จะมีฝนและอ่าวไทยตอนล่างนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นๆค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าอุณหภูมิเริ่มสะสมความร้อนตั้งแต่ช่วงสายๆพอคล้อยบ่ายสักบ่ายสามไปแล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พื้นที่ดินนี่นะคะบริเวณไหนที่เรียกว่ามีปูนเยอะๆเนี่ยสะสมความร้อนจนแดงก่ำแบบนี้เลยค่ะ
ฝนจะตกหนักเข้มหน่อยก็ประมาณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ยะลาปัตตานีนราธิวาสเช้าเช้าแบบนี้ฝนก็เริ่มคลุมคลุมมาแล้วค่ะ
ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางตกกระจายเป็นแห่งทั่วไปนะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกจัดหนักหน่อยที่จังหวัดพังงา
ภูเก็ตช่วงหัวค่ำวันนี้อย่างไรก็ตามก็เตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้
ฝนมาทีไรก็มาพร้อมด้วยคลื่นล่ะค่ะคลื่นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ก็จะเกิดขึ้นมากหน่อยประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงประมาณสองเมตร
เดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
ช่วงนี้ยังคงต้องปรับตัวกันไปค่ะ
เพราะว่าอยู่ในหน้าร้อนฝนตกมาก็จริง
แต่บางพื้นที่เก็บน้ำไม่ได้ก็เกิดเป็นภาวะภัยแรงนะคะ
มีพื้นที่ไหนบ้างเรามาตรวจสอบข้อมูล
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
อย่างตอนนี้นะคะภัยแรงที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อนค่ะ
พอร้อนจัดแล้วเขามาทำอะไรตอนกลางคืน

ที่บุรีรำเนี่ยช่วงกลางวันอากาศร้อนจัด

เกษตรกรบอกร้อนไม่ไหว
คนเนี่ยพอทนได้แต่ดอกไม้สิมันอาจจะเหี่ยวเฉา
เลยเปลี่ยนนะคะใช้วิธีการมา
ดอกดาวเรืองในตอนกลางคืน
เพื่อให้ดอกยังคงความสดความสวย
ลดปัญหาความเหี่ยวเฉานะคะ

และที่สำคัญคนที่ทำงานรับจ้างเก็บดอกดาวเรือง
ก็ไม่ต้องทนร้อนจากการทำงานตอนกลางวันด้วย
ก็ถือว่าต้องปรับตัวกันไปตามสถานการณ์นั่นเองนะคะ
ส่วนที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ภัยแล้งช่วงนี้ก็ทำให้น้ำในแม่น้ำมูลลดลงอย่างรวดเร็ว
ทำให้ปลาเล็กปลาน้อยไหว้ถวนน้ำขึ้นมา
บริเวณหน้าฝ่ายน้ำล้นที่ตะบนสำริดอำเภอพิมายเป็นจำนวนมาก

ในการมายกยอจับปลาขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
ชาวบ้านบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยสามารถจับขายได้
เป็นมูลค่าเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาท
สำหรับชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าภาวะภัยแรงปลายเดือนนี้นะคะ
ก็ยังคงจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
แต่ก็จะมีข้อดีหน่อยคือว่าช่วงนี้หน้าร้อนมาไวนะคะ

สำหรับชาวนาที่จะทำนาปรังก็อาจจะต้องงดไปก่อน

ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งก็คง
จะต้องหาวิธีเอาน้ำมาเลี้ยงให้มันชุ่มฉ่ำขึ้น

ดิฉันเองก็เตรียมสไลเดอร์มาให้มันเล่นค่ะ
จะได้มีความสุขจะได้ออกไข่มาเยอะด้วยนะคะ
ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ